แนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันเกษริเรืองการจนะเศรษฐ์นะคะ
ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต ยี่สิบเจ็ด หรือว่าเขตทวีวัฒนาตลิ่งชันหนองแขมนะคะ
ก็จากคำถามที่บอกว่าทำไมถึงเปลี่ยนจากผู้ประกาศข่าวมาลงสนามเลือกตั้งนะคะ
เพราะว่าการเป็นผู้ประกาศข่าวหรือผู้สื่อข่าวเนี่ย
เราได้เรียนรู้เราได้รับผลสะท้อนจากประชาชนนะคะ
เพราะว่าเกดเป็นผู้สื่อข่าวทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมโดยเฉพาะเลย
ก็เลยทำให้ทราบว่าปัญหาของประเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง
แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะแก้ไข
หรือว่าขับเคลื่อนประเทศนะคะให้เดินหน้าไปในทิศทางที่เราจะอยากจะให้เป็นไปได้
แล้วก็ความจริงใจที่เกดลงพื้นที่พิสูจน์ได้จากการลงพื้นที่นะคะ
ก็ลงพื้นที่ทุกวันพบกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ
ซึ่งเกดก็ได้พบแล้วนะคะว่านโยบายของพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยตอบโจทย์คนในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยุดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำ
นั่นก็คือนโยบายข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการหยุดคอร์รัปชันนะคะ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของการหยุดยาเสพติด เรื่องนี้สำคัญมาก
แล้วก็ยากมากกว่าจะได้ข้อมูลมา แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องของการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องที่ทำให้ประชาชนไว้วางใจนะคะ
แล้วก็ พรรคเสรีรวมไทยก็ขอยืนยันว่าจะกำจัดเรื่องของยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศให้ได้
เพราะว่าเราจะมีเทคโนโลยีในการนำมาใช้ด้วยนะคะ
จะเข้า ห้าจุดศูนย์ แล้วเราจะต้องนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาปรับใช้กับนโยบายนโยบายต่างๆ ของพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
ซึ่งความจริงใจที่ว่านี้นะคะ พี่น้องประชาชนอาจจะรับรู้ได้แล้ว
แล้วก็เกดอาจจะพิสูจน์อะไรไม่ได้มากถ้าเกิดว่าวันนี้หรือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยไม่ได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชนนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ ยี่สิบสี่ มีนานะคะ เลือกพรรคเสรีรวมไทย เลือกผู้สมัครของพรรคเสรีรวมไทยค่ะ